มาดูกันต่อกับเรื่องราวของพี่ทงทงค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะตลกหรือว่ายิ้มดีค่ะ

บุกขึ้นร้านก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะคุณผู้ชม
ถ้าจำกันได้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เจอแล้วนะคะ
รอบนึงเนี่ยตอนนั้นโจรบุกเข้ามาค่ะ
แต่ว่ารอบนี้แสบกว่าเดิมคุณผู้ชม

พี่ทงทงเนี่ยโพสต์เอาไว้นะคะว่า
บุกเข้ามาแล้วก็ค้นหาของต่างหาไม่เจอ
เงินทองของมีค่าอะไรไม่ได้เอาไป
เพราะพี่ทงทงไม่ได้เก็บไว้ที่ร้านนะคะ

ไปเปิดคอมพิวเตอร์ตรงเคาน์เตอร์นี่แหละคุณผู้ชม

แล้วก็ทำการสไลด์เลยค่ะ

ทำจนเสร็จก็เอานิ้วไปที่เครื่องสแกน

น้องพนักงานในร้านมาตอนเช้าก็มาเก็บกวาดทำความสะอาด
ก็งงอะสิเกิดอะไรขึ้นกับร้าน

สงสัยจนต้องไปเปิดกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมค่ะ

ความสวยเป็นเหตุสังเกตได้

เนาะเด็กสิบกว่าคนนะที่ร้าน
ทุกคนมาเอามือมาแตะน้ำแล้วดม

มันก็เห็นทั้งหมดอ้วกแตกกันใหญ่เลย

ความเสียหายเนี่ยที่เกิดขึ้นมันไม่มี
ที่เสียหายที่สุดก็คือเราต้องคีนร้านทำความสะอาด
หมดเลย และอะไรที่มันสามารถซื้อเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนทิ้งเลย
เล่าให้ฟังนิดนึงพี่โทบอกว่าสงสัยเป็นพ่อลูกพี่แหละนะคะ
เพราะว่ารูปหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นรูปพี่

เมาส์ไปค่ะแต่ว่าเห็นหลังจากแจ้งความไปได้ถึงครึ่งวันค่ะ
ตำรวจก็สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะในช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาค่ะ
ก็ได้ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ร้านอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาคุณผู้ชมค่ะ
ก็ไม่ดีเนาะฟังแล้วก็แบบขนลุกอะ
ทำไมถึงทำอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ

จับได้ก็ดีแล้วจะได้สบายใจเพราะว่าพนักงานในร้านก็หวั่นใจเหมือนกันว่า
เดี๋ยวจะมาก่อเหตุกันอีกอะไรแบบนี้นะคะ